คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาติดตามข่าวฝั่งของกีฬากันหน่อยเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
คอกีฬาหลายคนเนี่ยรอติดตามนั่นแหละเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันไทยลีกหนึ่งกับสอง
หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะแต่ปรากฏว่าก่อนแข่งเนี่ยเขาจะมีการตรวจคัดกรองทั้งนักฟุตบอลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งถึงเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วผลมันออกมาว่ามีนักฟุตบอลคนหนึ่งของบุรีรัมยูไนเต็ดติดโควิด สิบเก้า
ทีนี้มันเป็นประหาเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขาไปแข่งอุ่นเครื่องมากับหลายทีมแล้วใช้ชีวิตตามปกติไปกินคงกินข้าวไปอยู่กับเพื่อนนะคะเพราะว่าคือต้องบอกว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะคะเขาเดินทางมาจากอุสเบกิสถานแต่ต้นทางก็ตรวจมาแล้วไม่เจอกลับมาที่เมืองไทยปุ๊บก็มีการตรวจแล้ว๒รอบมีการกักตัวแล้ว๑๔วันก็
ว่าผ่านการกักตัวเรียบร้อย อิสมาตุลาเยฟนะฮะ เป็นนักฟุตบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถูกต้องไม่พบเชื้อ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ

เขาก็เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรำ

ซึ่งเขาสวมหน้ากากอนามัยกันทั้งคู่

แล้วก็ไม่ได้มีการแวะพักที่ไหน

สโมสรเดียวกันที่อยู่ใกล้กับบ้านพัก

เขาอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่กับใครนะคะ

พอเที่ยงก็ออกไปทานข้าวกับเพื่อนนักเตะ

จากนั้นห้าโมงเย็นก็จะไปฝึกซ้อม

อยู่ในห้องแต่งตัวประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยกัน

ก็ออกไปทานข้าวกับเพื่อนกลุ่มเดิมนี่แหละ

ไม่ได้ใช้รถขนส่งสาธารณะแต่อย่างใด
มีการแข่งฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกับทีม

กันยายนมีนัดอุ่นเครื่องกับ

กันยายนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับนักฟุตบอลทุกคน
ก่อนที่จะลงแข่งไทยลีกรวมทั้งหมดสี่สิบสองคน
กันยายน ตัวเขานะคะขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชียเดินทางมาเข้าแคมป์ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเขาบอกเขาสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางแล้วก็เข้าพักแยกกันกับเพื่อนด้วย
และวันนั้นแหละค่ะสิบกันยายนเนี่ยแหละค่ะก็รู้ผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าผลเป็นบวก
ผลที่ตรวจเมื่อแปดกันยายน ทั้งทั้งที่ตอนที่เขาเข้ามาเขาก็ผ่านการตรวจเมื่อไม่เมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเลยช่วงนี้เอง ค่ะ
ใช่คือถ้าเอาตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่เดินทางจากอุซเบกิสถานจนถึงตลอดระยะเวลาเมืองไทยเนี่ยนะคะ
ตรวจมาแล้วสามครั้งเป็นลบหมดเลย แต่มันมาเป็นบวกในการตรวจเมื่อวันที่แปดกันยายนเนี่ยค่ะ โอ้โห
ซึ่งกรมควบคุมโรคแล้วก็สาธารณสุขบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนโรคเพื่อหาสาเหตุ
แล้วก็ปัจจัยในการติดเชื้อเก็บตัวอย่างจากทีมฟุตบอลและผู้สัมผัสใกล้ชิดทุกคนด้วยนะ
เพื่อสอบสวนโรคต่อไป อันนี้เป็นมาตรการที่ต้องทำอยู่แล้ว
ต้องทำเลยแล้วก็ยังไม่รู้เลยพรุ่งนี้จะเอายังไงเพราะว่ามันต้องแข่งอะไทยลีกอะหนึ่งกับสองเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ซึ่งอาการของนักฟุตบอลรายนี้เขาบอกว่าเชื้อที่พบเนี่ยมีน้อยมาก
และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงยังไม่มีใครมีผลตรวจเป็นบวกนะคะ
ตอนนี้ต้องรอการถอดรหัสพันธุกรรมเพื่อจะบ่งชี้ชัดเจนว่าเชื้อเนี่ยเขาติดมาจากไหน
ติดมาจากประเทศต้นทางที่เขาเดินทางมาคืออุซเบกิสถานหรือมาติดในไทย ครับ
นายกรวีปริศนานันทกุลรองประธานบริษัทไทยลีกบอกว่า
ทางสมาคมฟุตบอลสโมสรฟุตบอลแล้วก็บริษัทไทยลีก
ให้ความร่วมมือในการตรวจโรคแล้วก็ดำเนินมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะ
ซึ่งการแข่งไทยลีกที่จะเริ่มพรุ่งนี้
คู่ของบางกอกกลาสแล้วก็บุรีรัมยูไนเต็ด
รวมถึงทีมราชบุรีมิตรผลแล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ด

จะต้องเลื่อนออกไปเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยก่อน